ค่ะเป็นนุ่มคนนึงค่ะเขาก็ไปเที่ยวเดินห้างกับแฟนสาว
ยังงงอยู่เลยว่าทำไมตอนกลับออกมาไปเจอกลุ่มวัยรุ่นดักกลุ่มกระทืบ
แบบนี้อย่างที่เห็นไปดูค่ะ ครับ อุ้ยตีกันเอ้า

เอ้า ไม่ได้แล้วนะ กล้องเราติดไหม
เออกล้องติด แม่งเตะยอดหน้าเลย
ที่เธอยังรัก

โหแล้วน้องผู้หญิงมาด้วย

โอ้โหมึงเอ้ย ซวยเว้ย

คือขอใช้คำชาวบ้านนะความซวยซ้ำซ้อนของเขา
เขาโดนกลุ่มวัยรุ่นมาตีรุมกระทืบ
เตะยอดหน้าตามเจ้าของคลิปเนี่ยกล้องหน้ารถนี้ที่เขาพูดเลย
ไม่พอจังหวะกำลังเอามอเตอร์ไซค์ขึ้น
กับแฟนสาวกำลังช่วยกันเอารถขึ้น
ปรากฏรถพุ่งไปชนกับรถสี
คือรถสีคันนั้นที่อยู่ด้านหน้าป้ายแดง
ก็คือเขาพยายามรีบหนีแหละ
หนีกลุ่มคู่อริกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเพจดังอะค่ะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกเขาเอาคลิปไปโพสต์เอาไว้
ข้อความแบบนี้เลยนะคะการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
พฤติกรรมที่เรียกว่าขยะช่วยกันแชร์คลิปนี้
น้องมาเดินห้างกับแฟนโดนวัยรุ่นที่ไม่รู้จักทำร้ายค่ะ
แล้วทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อพูดคุยกับน้องที่ถูกทำร้ายคนนี้หน่อยนะคะ
เพราะมันมีคลิปภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีเป็นหลักฐาน
โดยมีการไปสอบถามพูดคุยกับในฟิล์มค่ะอายุสิบเก้า
เล่าแบบนี้เหตุการณ์เกิดคืนวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ผมกับแฟนสาวออกมาจากห้างแถวรัชดา
อยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่นมากันตั้งห้าหกคนนะมาทำร้ายผมแบบไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำ
เอากลวยจราจรฟาดมาที่หัวของผมแบบโอ้โหเรียกว่าไม่ยั้งอะค่ะ
ฟิล์มยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นนี้มาก่อน
และคิดว่าเขาอาจจะทำร้ายผิดตัว
เพราะรู้มาว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มีปัญหากับเพื่อนของเขานั่นเองค่ะ
วันเกิดเหตุค่ะไปถ่ายรูปนะคะกับเพื่อนคนหนึ่ง
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นเข้าใจว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า

หลังเกิดเหตุลงบันทึกประจำวันแล้วที่สนห้วยขวางนะคะ
อาการบาดเจ็บตอนนี้ระบมไปหมด ครับ
ก็ถูกกลวยฟาดไปไม่ยั้งนะคะแต่ก็โชคดีที่ตัวเองใส่หมวกกันน็อก
ยังบอกไปถึงกลุ่มคนทำร้ายด้วยว่าตีผมผิดตัวแล้วไม่ได้รู้จักกันเลย
อยู่ก็เจ็บตัวโดยไม่รู้สาเหตุนะฮะ